ถ้าเป็นญาติโยมคารวาสถ้าหัวร้อนก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นพระหัวร้อนและเต็มคาราเบลแบบนี้โอ้โห
และถ้าคุณอริยาหรือคุณผู้ชมไปเห็นภาพว่าพระกำลังตีกัน
ตบแตะกันอยู่กลางถนนเนี่ย ค่ะ

ตบแตะนะไม่ใช่ตบแปะอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ตบแปะเอาแตะขึ้นมาฟาดหัวกันนะคุณผู้ชม
โอ้โหเราจะแบบเสื่อมศรัทธาขนาดไหน

ญาติโยมคารวาสตีกันยังพอทำเนา
แต่ว่าท่านใส่ ห่มจีวอนเหลืองทั้งคู่
แล้วท่านมาตีกันกลางถนนแบบนี้เนี่ย

คลิปนี้ไม่ได้บอกนะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
แต่เห็นชัดเจนพระสองรูปยืนอยู่ริมถนน
โต้เถียงกันก่อนหลังจากนั้นพระที่สูงกว่าหนุ่มกว่าเอาอะไรคุณแตะฮะเอาแตะเนี่ยไป
ดพระอีกรูปหนึ่งเลยนะฮะซึ่งพระอีกรูปเหมือนจะอายุเยอะกว่านะครับ

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาและเห็นเหตุการณ์

ทำไมพระถึงเป็นกันแบบนี้

ทำไมไม่สงบเสงี่ยมตามภาษาพระ

คุณผู้ชมดูสิจังหวะที่พระที่สูงวัยกว่ากำลังก้มเหมือนเก็บของอะไรบางอย่างนะ
พระหนุ่มก็สาวหมัดโอ้โหชกเข้าให้
ทำให้พระที่อายุมากกว่านี้ก็เซนิดหนึ่ง

เนี่ยสาวหมัดเข้าไปนะฮะ
เซนิดนึงแล้วก็พระผู้ใหญ่ท่านก็เงยหน้าขึ้นมามอง

สักพักหนึ่งนะฮะพอแยกย้ายกันพระหนุ่มก็ยังหันมาดูญาติโยมนะว่า

เห็นนะฮะเห็นเต็มตาเลยและเต็มกล้องมือถือที่เขาแอบถ่ายกันไว้นะฮะ
บางคนบอกว่าคอมเมนต์นะ
บอกว่าเอ๊ะแย่งที่บินทบาทกันหรือเปล่า

หลายคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
อยากหาคำตอบให้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้มีคนมาตอบคอมเมนต์นะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
หรือสาเหตุมาจากอะไรแต่เชื่อเลย
ว่าพระที่อยู่ในคลิปคงเห็นหน้าของตัวท่านเองนะ

ว่าท่านตีกันตบแตะกันเพราะอะไรเนี่ย

แดง เออแล้วเห็นแบบโฆษณาสบู่เนี่ยสบู่ชื่อดังก็ในบ้านเราไง
ง่ายกว่าถ้าเห็นทะเบียนรถว่าเป็นป้ายทะเบียนไทยหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้
เห็นรายเดอร์สีเขียวนะน่าจะเป็นบ้านเราคุณผู้ชมฮะเอามาสะท้อน
กันในโลกโซเชียลคลิปนี้ร้อนฉ่าคนวิพากษ์วิจารณ์หนักเลย ค่ะ